สายที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมที่นราธิวาสครับ
มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาแล้วมันเป็นตรงนั้นเป็นด่านของฝ่ายความมั่นคง
เขาก็ตั้งจุดตรวจกันอยู่มีตำรวจอยู่ด้วยนะ
เป็นสิบตำรวจตรีที่โชคร้ายจริงๆ โดนกระบะชนเข้าไปครับ ค่ะ
เหตุเกิดช่วงสายที่ผ่านมาวงจรปิดบริเวณด่านจุดตรวจบุญลาบนฤมิต
เขตเทศบาลเมืองสุไงโกลกบันทึกภาพไว้ได้นี่ครับ
กระบะสีบรอนมุ่งหน้ามาจากอำเภอสุไหงปาดีจะเข้าเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก
ไปชนสิบตำรวจตรีระยะภูระวรอายุยี่สิบห้าปี
ขณะที่สิบตำรวจตรีระยะเนี่ยเดินปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณด่านจุดตรวจ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะสิบตำรวจตรีระยะนี่ท่านขาหักเลยนะ

เพื่อนตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน
สุไหงโกลกก็ช่วยกันพยุงร่างสิบตำรวจตรีระยะมาขึ้นรถเก๋งของเพื่อนครับ
ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกเป็นการด่วนเลย
แต่ว่าล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะคุณผู้ชมโล่งอกได้ครับ
อาการปลอดภัยแล้วฮะแต่ยังคงต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนคนขับกระบะเนี่ยมาทราบชื่อชื่อว่านายซูกิฟลีครับ
อายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าหน้าที่ได้แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาขับรถประมาท
แล้วเดี๋ยวพอสิบตำรวจตรีระยะมีอาการดีขึ้นหรือว่าออกจากโรงพยาบาล
เดี๋ยวทั้งสองฝ่ายจะได้มาเจอกันเพื่อตกลงรายละเอียดค่าเยียวยาชดเชยต่างๆต่อไปนะฮะ
ด้านผู้กำกับสภ.สุไหงโกลกครับพันตำรวจเอกปรัชญาใบเตะเนี่ยก็บอกนะครับว่า
เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีกเดี๋ยวจะมีการพิจารณาด่านจุดตรวจทุกจุดเลยครับ
ในการติดตั้งสัญญาณไฟหรือไฟส่องสว่างรวมไปถึงสิ่งกีดขวางด้วย
คือหลังจากนี้พอมีด่านปุ๊บจะมีสิ่งกีดขวางไว้ก่อนด้วยนะฮะ
เพื่อให้คนที่ขับผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะขับกลางวันไม่ว่าจะขับกลางคืนจะได้มองเห็นได้ครับ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ประจำด่านจุดตรวจเนี่ยจะต้องเพิ่มความระวังเลยในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตตนเองด้วยนะฮะ